เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีที่เมืองเก่าพระนครศรีอยุธยาค่ะ เมื่อมีพ่อลูกอ่อนนะคะ มีการใช้อาวุธมีดจ้วงแทงเพื่อนบ้าน ในขณะที่มือหนึ่งเนี่ยกำลังอุ้มลูกน้อยอยู่จนกระทั่งเพื่อนบ้านตาย
คาลานวัด วงจรปิดจับภาพไว้ได้อย่างชัดเจนนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจได้มีการตามจับกุมตัว
มือมีดไว้ได้เจ้าตัวให้การว่าโดนคนตายต่อว่าซ้ำ
ยังมีความเครียดที่ถูกเมียทิ้ง
สุดท้ายเลยก่อเหตุขึ้นปมหลัง
เรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์นายมาโนชเจริญวงศ์

เรืองแก้วหรือเจมส์วัยสี่สิบใช้อาวุธมีดแทงตาย
ซึ่งขณะก่อเหตุนายเจมส์อุ้มลูกน้อยวัยเจ็ด
เดือนไว้ในมือนาทีฆ่ามีกล้องวง
จรปิดจับภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจนเหตุเกิดที่
ลานวัดทองทรงธรรมตำบลคลองสแก่อำเภอนครหลวง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันที่สอง

ตายบอกนายเจมส์เป็นเพื่อนบ้านกันวันเกิดเหตุมีการท้าทายให้สามีออกมาหาที่วัดตนห้ามสามีแล้ว
เพราะไม่อยากมีเรื่องแต่สุดท้ายสามีไม่เชื่อจึงเกิดเหตุจนได้
นิสัยของนายเจมส์เวลาเมาชอบหาเรื่องชาวบ้านและโวยวายทะเลาะกับเมียหนักข้อถึงขนาดถือมีดไปขู่พระก็
นครหลวงตามแกะรอยเจมส์เดี่ยวนั้น ใช้เวลาไม่นานก็ตามตะครุบตัวเอาไว้ได้ที่บ้านคนรู้จัก ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ จึงนำตัวมาสอบปากคำนายเจมส์ให้
การรับสารภาพอ้างเครียดหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่ภรรยาหนีทิ้งลูกน้อยไว้ให้เลี้ยง
วันเกิดเหตุดื่มเหล้าจนเมาหนักถูกผู้ตายมาต่อว่าตักเตือน
ทำให้โมโหคุมตัวเองไม่ได้ชักมีดแทงผู้ตายทั้งทั้งที่ยังอุ้มลูกไว้
ตำรวจพลิกประวัตินายเจมส์พบไม่ธรรมดา
เคยถูกจำคุกในคดีพรากผู้เยาว์พอออกมาก็ติดเหล้างอมแงม
บ้านของเจมส์อยู่ห่างจากบ้านผู้ตายเพียงสามหลัง
ด้วยความที่สนิทกันผู้ตายมักจะตักเตือนเรื่องเมาอารวาสเป็นประจำ
ทำให้เจมส์ไม่พอใจอยู่เนือง
เดินทางมาเยี่ยมนายเจมส์และได้พบกับเมียคนตาย
จึงเข้าไปขอโทษขออโหสิกรรม
ส่วนเรื่องคดีก็ให้ว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
ขณะที่หลานสาวของผู้ตายบอกคนร้ายลงมืออย่างสุดโหด
ฆ่าได้ทั้งที่อุ้มลูกในมือใช้มีดแทงลุงจนสิ้นใจ
หลังนายเจมส์ถูกจับชาวบ้านต่างยกมือสา
ท่วมหัวพากันโล่งใจ
มันโหดร้ายเกินไปค่ะเพราะว่าตัวมันเองก็อุ้มลูกมัน
คดีนี้คนร้ายปฏิเสธการทำแผนเพราะกลัวถูกรุมประชาธรรม
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายนำตัวไปฝากขัง
อารมณ์ของชาวบ้านมุมหนึ่งเศร้าใจกับการตายของนายมาโนธ
ขณะที่อีกมุมก็โล่งใจกับการที่นายเจมส์ต้องเข้าคุกเข้าตาราง
บทสุดท้ายของนักเลงหัวไม้คงหนีไม่พ้นคุก
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน